เหตุการณ์นี้ที่เพชรบูรณ์ครับพี่ชายร้องขอความเป็นธรรมครับ
เพราะว่าน้องสาวไปนวดจับเส้นกับหมอนวดเทวดา
นวดจับเส้นจับไปจับมาปรากฏว่าหมอนวดคนนี้มาจับโดนของสงวน
จับโดนอวัยวะเพศของน้องสาวแล้วน้องสาวก็กลัวมาก
นอนร้องไห้ทั้งคืนจนกระทั่งพอพี่ชายรู้ครอบครัวรู้
ก็เลยไปคุยกับหมอนวดเทวดาโพสต์นี้แหละครับ
บ่ายที่ผ่านมาครับ ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานบอกว่า
มีผู้ชายคนหนึ่งซึ่งเป็นชาวบึงสามพันธุ์ที่เพชรชบูรณ์นะฮะ
โพสต์ข้อความแล้วก็มีคลิปด้วยเพื่อเตือนภัยชาวหล่มศักดิ์
เขาบอกว่ามีหมอนวดอยู่ซอยข้างวัดน้ำพุง
เป็นหมอนวดจับเส้นชาวบ้านทั่วไปนี่แหละ
แต่ว่าไปนวดจับเส้นให้น้องสาวของเขาซึ่งน้องสาวเขาอายุสิบแปดเอง

วดจับเส้นไปไปมามาจับโดนของสงวนครับก็คืออวัยวะเพศ
กลัวมากกลับมานอนร้องไห้ทั้งคืนตอนแรกไม่กล้าเล่าให้ใครฟัง
คนในครอบครัวเห็นท่าทีแปลกก็เลยถาม
พอรู้เรื่องปั๊บพากันไปที่บ้านหมอนวดเทวดาคนนั้นเลยครับ

ลองฟังดูครับเหตุการณ์ตอนนั้นฮะ เมื่อวานที่ลุงนวดอะค่ะลุงลุงตั้งใจจับของหนูหรือเปล่า จับค่ะ ลุงเข้าเอามือเข้าไปในผ้า ไม่ไม่ได้จับอะไร
สุดท้ายของคลิปคุณลุงเขาบอกว่าขอโทษก็แล้วกัน
คือไม่ได้ตั้งใจจริงนวดจับเส้นเนี่ยก็นวดแบบนี้ทุกคนนั่นแหละ
ไม่ได้มีเจตนาเลยน้องผู้หญิงท้าสาบานเลย
ท้าสาบานที่วัดไหมอยู่ใกล้วัดด้วยนะฮะ
ผู้เสียหายอายุ สิบแปด ปีเป็นผู้หญิงครับ
เธอบอกว่าคือปกติอยู่ที่บึงสามพันเพชรชบูรณ์นะฮะ
แต่ว่าช่วงปิดเทอมก็เลยไปช่วยป้าขายของที่อำเภอหล่มเก่า

ปกติแล้วน้องเขาเนี่ยจะมีอาการปวดหลังเรื้อรังจากการเล่นกีฬา
เมื่อสองปีก่อนรักษามาหลายวิธีอาการก็ยังไม่ดีขึ้น
น้องก็ไปหาหมอต่อเนื่องนะครับก็จะมีเอกสารใบรับรองแพทย์อะไรต่างด้วย
แล้วช่วงนี้พอมาช่วยป้าขายของต้องมียกข้าวยกของไง

ต่อมาป้าบอกว่าเอ๊ะป้าเนี่ยรู้จักหมอนวดเทวดาคนหนึ่งเขาเก่งมากนะ
หมอเขานวดจับเส้นดีไปไหมเดี๋ยวป้าพาไป
ชาวบ้านเขาเชื่อว่านี่คือหมอนวดเทวดาจับเส้นตรงไหนคลายเส้นตรงนั้นได้
อยู่ที่ลมศักดิ์ป้าเองก็เคยไปนวดและอาการดีขึ้นด้วย
เมื่อวานก็เลยพาหลานสาวไปนวด พาหลานไปพร้อมกับพี่สะใภ้ครับ
พอไปถึงน้องบอกว่าโอ้โหคิวเยอะมากลูกค้าส่วนใหญ่เป็นคนเท่าคนแก่ครับ
ตัวเธอเองได้คิวสุดท้ายของวันเลยเพราะว่าไปถึงก็ตอนเที่ยงแล้วนะฮะ
พอถึงคิวนวดปั๊บเธอก็ไปนวด
ตอนนั้นเหลือแค่เธอกับหมอนวดสองคนเพราะว่าป้ากับพี่สะพ้ายไปคุยธุระอยู่อีกด้านอีกฝั่งหนึ่ง
ตอนเริ่มนวดแรกก็ปกติครับหมอนวดเขาก็เริ่มนวดหลังก็ชวนคุยไป
แล้วหมอนวดเขาก็ชมว่าเออหน้าตาผิวพรรณดีนะพอนวดหลังเสร็จ
หมอนวดเทวดาบอกหนูนอนหงายนะเดี๋ยวจะนวดแขน
ตอนนั้นน้องก็ยังไม่คิดอะไรเพราะว่าก็เหมือนไปนวดทั่วไปนวดไทย
ก็จะมีนวดแขนจับจุดกดแขน
พอนวดตรงช่วงแขนเนี่ยน้องเขาบอกว่าเริ่มรู้สึกแปลกๆแล้ว
หมอนวดมองหน้าเธอไม่ละสายตาเลยพี่มิ้วคุณผู้ชมครับ
แล้วเหมือนทำหน้าเคลิ้มอันนี้น้องเขาบอกนะ พอนวดแขนสองข้างเสร็จ ค่ะ
หมอนวดบอกว่าอ้าวเดี๋ยวลุงจะนวดเข่าให้นะ
น้องเลยบอกว่าไม่เป็นไรค่ะลุงไม่เป็นไรเลย
มันแค่ดังเฉยหนูไม่ได้ปวด แต่ลุงเขาไม่ฟังฮะจะนวด
เริ่มเอามือไปนวดทั้งที่เธอไม่ได้ขอร้อง
และเอาผ้ามาคลุมเอาไว้ปิดส่วนล่างนะฮะ
แล้วเอามือกดคลึงไล่ขึ้นมาตรงต้นขา
จากนั้นเอาปลายมือมาจับโดนอวัยวะเพศของเธอ
อันนี้ที่น้องเล่ากดคลึงอยู่พักใหญ่
เธอเริ่มใจไม่ดีแล้วแล้วเกรงทำอะไรไม่ถูกด้วย
กลัวก็กลัวนะฮะ พอเห็นแบบนั้นลุงหมอนวดเนี่ย
สังเกตเห็นแล้วว่าน้องผู้หญิงสีหน้าไม่พอใจ
ก็เลยเริ่มไล่มือลงไปข้างล่างอีกครั้ง
บวกกับมีลูกค้าอีกสองคนเข้ามาพอดี
ลุงหมอนวดคนนั้นก็เลยบอกว่าอะนวดเสร็จแล้วเท่านี้แหละ
เธอเองกลับมาบ้านไม่กล้าบอกใครครับ
ตกกลางคืนคือนอนร้องไห้จนตอนเช้าตัดสินใจเล่าให้ป้าฟัง

ก็เลยพากันไปที่บ้านหมอนวดเทวดาอีกครั้ง
เพื่อไปถามว่าตั้งใจทำจริงหรือเปล่า
ในขณะที่ลุงหมอนวดเทวดาซึ่งอายุประมาณ ห้าสิบห้าถึงหกสิบ เนี่ยปฏิเสธว่าไม่ได้ทำ
เป็นการนวดปกตินวดหน้าขาไม่ได้คิดอะไรเลย
แล้วนวดแบบนี้มาเป็นร้อยเป็นพันคนแล้ว
มืออาจจะไปโดนไปถูกนิดหน่อยขอโทษด้วยก็แล้วกัน
เขาขอโทษแบบนี้นะฮะแต่ว่าพี่ชายของผู้เสียหาย

ล่าสุดเรื่องนี้แม่ของผู้เสียหายรู้แล้วครับ
แม่บอกแม่โกรธมากโมโหมาก
ตอนนี้ ให้ญาติ ญาติ พา ลูกสาว ไปแจ้งความแล้วป้า เขาอยู่ตรงนี้เขาบอกว่า สงสารดีมาก
นี่คุณแม่นะครับส่วนตัวของคุณแม่ไม่ได้รู้จักกับหมอนวดเทวดาคนนั้นนะฮะ
แต่ฟังจากพี่สาวบอกว่าเขารักษาดีก็เลยอยากให้หลานไปรักษาด้วย
ลูกสาวไปช่วยขายของแล้วพอพาไปนวดกับหมอนวดเทวดาเจอแบบนี้เนี่ย
แม่เองเนี่ยเสียใจมากแล้วเรื่องแบบนี้แม่รับไม่ได้
อยากให้ตำรวจเอาผิดถึงที่สุดจะได้ไม่ไปทำแบบนี้กับใครอีกครับ
ถึง ไอ้หมอนวดนะเขาก็บอกว่าโอ้เขาชม หน้าตาดีเนาะผิวพรรณก็ดี เออก็ไม่เอะใจอะไร เขาเขาก็นวดปวดตรงข้างหลัง
เขาขโมยไอ้นวดข้างหน้าเขาจับด้วย
เนี่ยครับแม่ก็บอกขอเอาผิดนะคืออาการของลูกสาวเนี่ย
ป่วยมานานมีใบรับรองแพทย์รักษาอาการอย่างต่อเนื่อง
แต่ก็ไม่คิดว่าพอไปนวดจับเส้นแล้วจะเจอแบบนี้นะฮะ
เดี๋ยวเราติดตามความคืบหน้าครับคำชี้แจงเพิ่มเติม
แล้วก็ความคืบหน้าทางคดีเมื่อถึงตำรวจด้วยนะฮะ